คนขับรถพ่วงหลับในแล้วพุ่งชนท้ายรถเก๋งด้วยความเคารพนะ
คนที่เห็นคลิปนี้ถามว่าคนขับรถเก๋งรอดได้ยังไงเดี๋ยวดูค่ะจังหวะนี้

ที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะ มันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น นี่ เป็นรถเก๋งดำคันนี้ทะเบียนงองูนอหนูเจ็ดหกห้าหกมาแล้วค่ะโอ้โห คือเขาจอดอยู่ตรงไหลทางหน้าศูนย์รถยนต์แห่งหนึ่ง ขอดูนะ ดูสิ โอ้ โอ้
แล้วรถพ่วงมาแบบพุ่งชนด้านท้าย
เห็นไหมรถเก๋งคันนี้สีดำคันนี้เนี่ยนะ

แล้วด้านท้ายมันยุบไปครึ่งคันเลยค่ะ

หลายคนเห็นแล้วก็แบบเอ้ยรอดหรือเปล่า
ปรากฏว่าคนขับรถเก๋งคือนายมณัฐอยู่ดีอายุสามสิบสี่ปี

ส่วนคนขับรถพ่วงก็คือนายวุฒินันเขตคำเนี่ย
บอกว่าผมขับรถมาจากพานทองจะไปอิเทิร์นซีบอร์ด
ผมก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับตัวผม

มาเห็นอีกทีนึงรถเก๋งมันอยู่ใกล้รถผมแล้ว
เบรกไม่ทันหรอกก็เลยพุ่งชน

ทางแฟนสาวของคนที่ขับรถเก๋งเนี่ยเป็นคนโพสต์
เพราะว่าคดีมันจบไปแล้วแหละ

เขาอยากเตือนให้คนขับขี่รถระมัดระวัง
คือถ้าเกิดว่านอนไม่พอเนี่ยแล้วมาฝืนขับ

แล้วยังโชคดีนะที่แฟนนุ่มของเธอรอดตาย
แล้วคำถามก็คือว่าเอ๊ะรอดได้ยังไง

คือเธอเชื่อว่ามีบารมีรูปหล่อลอย
หลวงพ่อพระพุทธโสธรตั้งไว้อยู่หน้ารถในรถเก๋งคันดำนี้
แล้วก็มีผ้ายันหลวงพ่อเกลี้ยงวัดเนินสุธาวาส
ก็เชื่อว่าเป็นของขลังที่คุ้มครองให้แคล้วคลาดปลอดภัย

ส่วนอีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะกล้องวงจรปิดอยู่ริมถนน
ตอนที่นายปรีชาเจริญสุขอายุหกสิบเจ็ดปีเนี่ย

คันนี้โอ้โห จะเลี้ยวเข้าหมู่บ้านโชติกาค่ะ

เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นของที่ชนบุรีเนี่ยนะคะ
จังหวะนั้นน้องวัยสิบหกปี
นายอติวิทย์ขี่มอเตอร์ไซค์มาเร็วไง

ชนรถเก๋งจนร่างของน้องเนี่ยกระเด็นไปขาขวาหักนะคะ
แผลลึกถึงกระดูกเลยอาการก็สาหัส
กู้ภัยต้องนำตัวส่งโรงพยาบาล
ตำรวจก็ตั้งข้อหากับนายปรีชาที่เป็นคนขับรถเก๋ง
ว่าขับรถโดยประมาททำให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บ
ก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ